จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาขี่รถจักรยานยนต์

ฝั่งที่หนีเนี่ยขี่รถหนีเป็นสิบกิโลนะ

ตามมาปาดหน้าแล้วยิงเนี่ยมาถึงสาราริมทาง

คือตามมาเป็นสิบกิโลเพื่อที่จะมายิงต่อ

ตำรวจภูทรนครหลวงพร้อมได้กู้ชีพไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

สายนครหลวงภาชีที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ที่โดนยิงเนี่ยค่ะเข้าเอวด้านซ้าย
นายพิชาพบปลีกกล่ำอายุยี่สิบนะคะ

และนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช
จากการตรวจสอบที่สาราพักผู้โดยสารมีมีดด้วยค่ะเล่มหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวนายพิชาพบคนเจ็บบอกว่า
เขากับแฟนสาวไปหาเพื่อน
หน้าวัดมาพระจันทร์ที่ตำบลหนองปลิงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพราะกลุ่มเพื่อนบอกว่ามีเรื่อง
นี่คือมีดเล่มนี้ที่เจออยู่ที่สาราริมทางนะคะ

พอไปดูเพื่อนที่บอกว่ามีเรื่องใช่ไหม
จอดรถคุยกันที่สะพานหน้าวัดมาพระจันทร์

เป็นสิบคนนะคะอัดแน่นกันมาในรถนะคะ
มาจอดหน้าวัดมีทั้งมีด

เอามีดไล่ฟันใส่กลุ่มของนายพิชาพบ

แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ยอมนะคะ
ตามประกบยิงมาเป็นสิบกิโล
พอมาถึงสาลาพักผู้โดยสารริมถนนนครหลวงภาชี
ปาดหน้าเลยปาดหน้าให้จอด
มีสามคนลงมาถีบรถจักรยานยนต์ของนายพิชาพบจนล้ม
ใช้มีดและปืนขู่แล้วรุมกระทืบต่อ
คือเอากันจนให้หนำใจอะ ไม่หยุดเลยอะ
แล้วค่อยหนีค่ะให้หนำใจก่อนแล้วถึงหนี
คนเจ็บบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ดูสิทั้งโดนยิงทั้งโดนกระทืบเนี่ย

มันยิงโดนยิงยังไงอะ ก็

ครับ
เยอะมากครับต้องดูกล้องครับมารถรถเก่งสองคัน

ผมก็ขับรถหนีมาตรงนี้เขาเอาปืนออกนอกกระจกเลยแล้วก็
จะยิงผมก็วิ่งกลับหนีก็เลย
มีคนเห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์มากันสามคนสองคัน
มาจอดพักที่สาราพักผู้โดยสารริมถนน
สักพักนึงเนี่ยรถยนต์สองคันมาปาดหน้ารถคนเจ็บ
แล้วลงมาทำร้ายนะคะแต่ไม่ได้ทำร้ายผู้หญิง
ตัวคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเอาจริงก็อยากช่วยนะ
แต่ไม่กล้าลงไปช่วยไม่รู้เขามีอาวุธอะไรกันบ้าง

เห็นครับผม ตอนที่เห็นเขาลงมากระทืบคนเจ็บ

ใช่
ทีมข่าวก็ไปดูในจุดเกิดเหตุนะคะ

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนสามครั้ง
คือตอนแรกเนี่ยลังเลว่าปืนหรือเปล่าหรือประทัดหรืออะไร
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรมารู้ข่าวอีกทีตอนเช้า ครับ

ส่วนเรื่องราวทางคดีนะคะวันนี้ตำรวจสพนครหลวง
ก็ลงพื้นที่ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางสายวัดมาพระจันทร์นะคะ
ตามคำบอกเล่าของคนเจ็บอะค่ะ
แล้วก็คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมด้วย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
เบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องชู้สาว
อยู่ระหว่างตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

เหตุการณ์นี้เป็นรายเดอร์ด้วยกัน